มีหนึ่งทีมรอดตกชั้นไปแล้วครับ
ตกชั้นไปแล้วหนึ่งทีมเหมือนที่เรียนให้ทราบก่อนหน้านี้คือศรีปทุมนะครับ
ดังนั้นหาโคต้าตกชั้นหนึ่งทีมก็ลุ้นกันยาวถึงอันดับเจ็ดนะครับ
แล้วก็ได้ประตูอีกหนึ่งลูกจากธีรพงศ์จันสกุลวิบูลย์ครับ
นาทีสิบสองแล้วก็ยี่สิบสี่ครับเลขสวยครับ ห่างกัน อย่างละสิบสองนาทีครับ สองนาทีกว่า
จากวรุษหวังสแบลครับนาทีสามสิบแปดแต่ไล่ไม่ทันนะครับ
ซึ่งเป็นพื้นที่สุดท้ายนะครับของทีมตกชั้นดูสิครับนักเตะเฮกันเลยครับ
ห่างจากโซนตกชั้นแปดคะแนนและเหลือโปรแกรมอีกสองนัดนะครับ
อีกคู่ที่น่าสนใจครับมภาคตะวันออกเฉียงเหนือครับ
หนึ่งในทีมที่ลุ้นหนีตายอย่างหนักเหมือนกัน
เปิดบ้านแพ้ให้กับห้องเย็นท่าข้ามครับสู้เต็มที่แล้วครับ
แพ้ห้องเย็นไปสามต่อสี่โดยห้องเย็นนั้นได้ประตูจาก

นนทพันธ์พัวพืช ส่วนมอภาคได้ประตูจาก
ธนากรปิยปรีชายุทธนะครับรวมถึงอนุวัฒน์ปานพาอีกสองประตู
ซึ่งเกมนี้อากพลกล่อมเกลี้ยงครับไปโดนแดงด้วยนะครับ
ใบแดงนาทีสุดท้ายของครึ่งแรกนะครับ
ทำให้เกมมันก็กระทบไปนิดนึงนะครับสำหรับหมอภาค
จบเกมนี้มภาคมี ยี่สิบเอ็ด คะแนนนะครับห่างจากโซนตกชั้นแค่แต้มเดียว
ศรีสะเกดที่มี ยี่สิบสี่ แต้ม แล้วก็เกษมบัณฑิตนะครับ
มียี่สิบห้าแต้มก็เพิ่งจะชนะศรีปทุมมา สี่หนึ่ง
แล้วก็ราชนาวีมี ยี่สิบหก แต้มนะครับนี่คือทีมที่เราไล่เรียงให้ดูนะครับ
เรื่องของสถานการณ์ในการลุ้นหนีตกชั้นปีนี้เข้มข้น
การลุ้นแชมป์ก็ยิ่งเข้มข้นครับ